ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับที่สงขลานะฮะมีคนงานของโรงงานแห่งหนึ่งต้องเสียชีวิตถึงสี่ศพ
เพราะว่าเขาลงไป ซ่อมท่อระบายอากาศของระบบบำบัดน้ำเสีย
ปรากฏว่าลงไปแล้วเนี่ยมันมีแต่กลิ่นของพวกของเสียทั้งหลาย
แล้วก็ขึ้นมาไม่ได้หมดสติกว่าจะช่วยกันขึ้นมาได้เสียชีวิตสี่ศพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ
ในท้องที่ของสพคลองแงะอำเภอสะดาวจังหวัด สงขลาต้องบอก กี่คนเหรอ
เจ้าหน้าที่ก็ไป ช่วยเหลือกันในจุดเกิดเหตุนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุคนงานตกลงไปในท่อระบายอากาศระบบบำบัดน้ำเสีย
ซึ่งเป็นท่อที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บกับเสียชีวิตด้วย
อยู่ในบริษัท พัทธวินจำกัดตำบลพังลานะฮะ
เป็นโรงงานส่งออกน้ำยางข้นต่างประเทศนะครับ

ที่เกิดเหตุมีคนงานหมดสติอยู่ในท่อระบายอากาศซึ่งลึกประมาณสองเมตรกว้างเมตรครึ่ง
มีอยู่สี่คนนะครับที่หมดสติอยู่ข้างล่างท่ออยู่ในสภาพท่านั่งทุกคนเลยนะฮะ
ตอนที่ตรวจสอบดูลงไปนะครับ ทางกู้ภัยกับเพื่อนคนงานก็ช่วยกันนะฮะ
แล้วก็นำร่างขึ้นมาได้ทีละคนทีละคนเร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แต่ว่าทุกคนหมดสติไม่รู้สึกตัวนำตัวส่งโรงพยาบาล ที่สุดแล้วก็เสียชีวิตทั้งสี่ศพเลย
ผู้เสียชีวิตสี่คนนะครับก็มีนายสุวิทย์โจมชูอายุ๓๐
นายสาธิชนลิ้มแจ้งอายุสามสิบเอ็ดนายสมคิดดำเกลี้ยงอายุสี่สิบ
ทั้งสามคนเป็นคนงานที่เป็นญาติพี่น้องกันนะครับ
แล้วก็มีอีกคนนึงชื่อนายสานิทสังชุมอายุประมาณสี่สิบ

ภูมิกับการสพคลองแงะหลังจากได้รับแจ้งเหตุแล้วก็มาสอบสวนผู้เกี่ยวข้องนะครับ
บอกว่าขณะเกิดเหตุคนงานทั้งสี่คนลงไปซ่อมท่อระบายน้ำ
แล้วก็ค่อยหมดสติลงทีละคน
กว่าที่จะมีคนรู้เรื่องแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาถึงเนี่ย
ก็ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วกว่าจะมาถึง
แม่ของนายสาธิชนหนึ่งในผู้เสียชีวิตแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
บอกว่าจุดที่ทั้งสี่คนลงไปทำงานความจริงแล้วไม่ใช่ส่วนงานที่รับผิดชอบนะ
แต่ทางผู้ควบคุมงานก่อสร้างเนี่ยเขาขอร้องบอกว่า
ให้ช่วยลงไปซ่อมท่อระบายน้ำให้หน่อย
นายนิรันดร์ศรีสุวรรณอายุสี่สิบหกซึ่งอยู่ในเหตุการณ์และรอดชีวิตมาได้
บอกว่าตอนที่เขามาถึงเนี่ย ทั้งสี่คนก็ลงไปในท่อแล้วความจริงต้องมาช่วยกัน
คนลงไปแล้วพอลงไปแล้วเงียบเลยฮะเงียบหายไปเลย
เขาพยายามตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบกลับมาจากข้างล่างท่อ
เขาก็เลยชะโงกไปดูเอาพบว่าทั้งหมดหมดสติอยู่ในท่อแล้ว

นายนิรันดิ์เนี่ยเขาลงไปช่วยนะลงไปข้างล่างพบว่าตอนที่ลงไปเนี่ย
มันมีอากาศหายใจได้แค่ตอนประมาณครึ่งท่อ
ลงไปอีกเนี่ยไม่มีอากาศหายใจแล้วเขาก็เกือบจะหมดสติเหมือนกัน
แต่พยายามแข็งใจอุ้มร่างขึ้นมาได้หนึ่งคนคือนายสานิท
แต่ว่านายสานิทก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะ
แล้วก็แจ้งคนให้มาช่วยแต่มันก็กินเวลากว่าจะมาถึงกัน
นี่ลงไปเมตรเดียวนี่ไม่มีอากาศแล้วลึกสองเมตร
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าภายในท่อมีก๊าซแอมโมเนีย
หรือว่าก๊าซไข่เน่าเป็นจำนวนมากนะครับ
ซึ่งก็ต่อมาจากระบบบำบัดน้ำเสีย
กำลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมทีนี้พอคนงานลงไปก็สูดอากาศเข้าไปนะฮะ
คือก๊าซเนี้ยเจ้าหน้าที่บอกว่าสูดครั้งเดียวก็หมดสติเลยนะฮะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องจะมาตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ

งานบางอย่างนี้มันเสี่ยงมากจริงนะ นะคะ ใช่ครับ